คงจะได้เห็นภาพการโพสต์การออกให้สัมภาษณ์ของคุณบุ๋มและคุณเอ๋บ้างแล้ว
ผ่านทางด้านสื่อแล้วก็โซเชียลต่าง
คือหลายคนบอกว่าคู่นี้เนี่ยมวยถูกคู่จริง
แม่เล่นกับใครไม่เล่นมาซัดกันซะแบบว่า
คุณบุ๋มก็แหมเขาก็ชายย่อยนะ

คุณเอ๋เองก็ไม่หยุดสักทีนะฮะก็มีการไปโพสต์ในเฟซบุ๊ก
เล่าแบบนี้แล้วกันประเด็นมันเริ่มจากไหน

ประเด็นมาเริ่มจากที่คุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีเนี่ย
เราทราบดีเป็นนางสาวไทยเป็นดารานักแสดง
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีตำแหน่งเป็นสมาชิก
คณะอนุกรรมธิการศึกษากระบวนการยุติธรรม
และกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับปัญหาการข่มขืนกระทำชำราว

นี้เนี่ยคุณบุ๋มเป็นถึงรองประธานชุดอนุกรรมการเลยนะ

บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยก็มีการเสนอต่อคณะกรรมธิการให้มีบทลงโทษทางอาญา
นี่ฮะคดีคุกคามทางเพศไม่ใช่แค่เพียงลงบันทึกประจำวันอีกต่อไป
เหมือนคุณเอ๋เขาไปเห็นหรือยังไงก็ไม่รู้
เข้าใจผิดแหละ น่าจะ เป็นเข้าใจ ผิด เออ เข้าใจผิด
คุณเอ๋ปรินาไกรคุบนะทราบกันดีอยู่แล้วเป็นสสราชบุรีพักพลังประชารัฐ
ก็ไปเขียนในเฟซบุ๊คส่วนตัวพาดพิงไปถึงคุณบุ๋ม
ไปขุดคุยภาพเข้ามาเป็นภาพเซ็กซี่เนี่ย
ข้อความในเฟซส่วนตัวพาดพิงไปบอกว่า
มั่วพูดอะไรต้องระวังเป็นดาราประชาชนอ่านแล้วจะเข้าใจผิด
ตามได้เพราะคดีข่มขืนมีโทษอาญามานานแล้ว
นี่ไงถึงบอกว่าคุณเอ๋ปารีนาเนี่ยน่าจะเข้าใจผิดที่บอกว่าคุณบุ๋มปนัดดาเนี่ยมั่ว
ใช่ค่ะทุกคนรู้ดีว่าคดีเรื่องของการคุกคามทางเพศเป็นคดีอาญา
คดีข่มขืนเป็นคดีอาญาแต่สิ่งที่คุณบุ๋มผลักดัน
คือไม่ใช่ว่าเวลาไปแจ้งตำรวจเนี่ยตำรวจรับลงบันทึกประจำวันอย่างเดียว
แต่ อยากให้เป็นคดีอาญารับแจ้งความ
ก่อนหน้านี้เราเคยอ่านข่าวในบางคดี
ตำรวจใช้คำว่าเหตุการณ์มันยังไม่เกิดขึ้นนี่ครับ อ่า ใช่ นี่แหละค่ะ
นี่แหละค่ะนี่คือประเด็นที่คุณบุ๋มพยายามผลักดัน
แต่คุณเอ๋เขาเข้าใจอย่างนั้นไปแล้ว
พร้อมทิ้งท้ายด้วยว่าถึงอย่างไรก็ต้องขอชื่นชมดารามากความสามารถ
พิมพ์ผิดดารามากสามีในความตั้งใจที่จุดจุดจุด

เขาพิมพ์อย่างนี้ฮะแล้วที่สำคัญเนี่ยเอาภาพเขาไปโพสต์อย่างเงี้ย

ประมาณนั้นตลอดทั้งวันที่ผ่านมาเมื่อวานนะครับ
ถ้าไม่ฉลาดให้อยู่เงียบ
แฮชแท็กเดี๋ยวทำบุญไปให้เออนักข่าวก็ตาม
เฮโลไปสัมภาษณ์สัมภาษณ์คุณเอทีสัมภาษณ์คุณบุ๋มที
ฟังข่าวนี้แล้วขนลุกเลยอะ รู้สึกเดือด ทำไมฮะ
เดือน ไปฟังเสียงทั้งสองคนพูดแต่เขาพูดคนละเหตุการณ์
คนละที่คนละเวลานะเอาไปฟังครับ โพสต์ข้อความถึงการพูดถึงคุณบุ๋มปนัดดา
ฉันก็โพสต์ว่าอยากให้คนที่เป็นดาราเนี่ย พูดจาอะไรต้องระวังเพราะเดี๋ยวสังคมจะเข้าใจผิดข่มขืนหรือการคุกคามเนี่ยไม่สามารถดำเนินคดีได้ นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันดำเนินคดีได้ค่ะ
อย่างเรื่องของการคุกคามทางเพศนะคะมันไม่เคย
มันเคยมีมาอยู่แล้วมันมีกฎหมายของมันมาอยู่แล้ว
เขาตีตกไปตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะคุณ
คำจำกัดคำจำกัดความที่ชัดเจนออกมาขนาดนี้ได้หรอกค่ะ
ไม่ได้มีหรอกค่ะแต่ว่าอยากให้ดารามีความระมัดระวัง
ในการที่จะพูดหรืออะไรเพราะว่าดารานี้ก็จะเป็นบุคคลที่ประชาชนให้ความสนใจ
นะมันเวลาเขาพูดอะไรเนี่ยบางทีประชาชนไม่รู้ประชาชนก็ไปเชื่อ
รู้สึกเสียใจมากกว่าเพราะว่าด้วยความตั้งใจของการทำงานเพื่อผู้หญิง
สิ่งแรกที่เราต้องมีเนี่ยผู้หญิงควรจะ support ผู้หญิงด้วยกันก่อน
ผู้หญิงไม่ควรจะนั่งบูลลี่กันนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการจะบอกว่ามีมากมากสามี
หรือว่าจะเอารูปชุดว่ายน้ำอะไรขึ้นมาเนี่ยทุกคนคงจะเห็นแล้วว่าตอนนี้โพสต์เขาหนักขนาดไหน
หมีเหม็นมากทุกคน แรงนะ สสเขียนกันอย่างนี้เหรอ?
ในเมื่อเขาเริ่มเละเทะ บุ๋มก็คิดว่าก็น่าจะฟ้องร้องเขา
แล้วก็คิดในใจว่าเออเอาค่าฟ้องเนี่ยนะเอามาเลี้ยงหมาจรจัดทั่วประเทศจบ
ฝากบอกจริงค่ะฝากบอกพี่น้องประชาชนว่า
ถ้าคุณบุ๋มปนัดดาพูดอะไรไปก็ต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะ
เสพข้อมูลต่างด้วยเพราะว่ามันมันไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะคะ
แล้วก็การเข้ามาในกรรมธิการเนี่ย
ก็เขาก็ไม่ใช่กรรมธิการนะคะเป็นที่ปรึกษากรรมธิการ
คือบุ๋มว่าบุ๋มเป็นมืออาชีพมากพอ
ถ้าวันหนึ่งบุ๋มต้องสัมภาษณ์เอ๋ปรินาบุ๋มก็คงสัมภาษณ์เหมือนเดิมค่ะ

คุณบุ๋มบอกว่าเหตุการณ์นี้ทำให้คุณบุ๋มมีแรงบันดาลใจ

ภา แล้วอยากไปทำให้ดูว่าสสที่ดีควรทำอย่างไร อ่านะฮะ เอาทันทีที่ทราบข่าวว่าเดี๋ยวคุณบุ๋มจะฟ้องร้องคุณเอ๋บอกว่าอ่าฟ้องมาฟ้องกลับสิคะอย่าคิดว่าแจ๋วอยู่คนเดียวสิคะนะก็บอกว่าเตรียมแจ้งความเอาผิดคุณบุ๋มข้อหาอะไรล่ะคุณเอ๋บอกว่าเดี๋ยวจะฟ้องกลับเรื่องของหมิ่นประมาทโดยการนี่ไง เออเชิด นิ่มๆต้องอย่างนี้แหละค่ะ เออ โฆษณาและคุณเอ๋ก็จะเอาเงินเนี่ยนะไปมอบให้กับนักเรียนยากจนที่วัดด่านทับตะโก
แต่คุณบุ๋มก็จะฟ้องและจะเอาเงินไปเลี้ยงหมาจรจัด
เอากับเขาสิ
ใครจะได้ประโยชน์ระหว่างเด็กกับ
ผมว่าดารากับสอสอก็เป็นผู้ที่พูดและประชาชนก็เชื่อเหมือนกัน